แต่ว่านอกสภาการชุมนุมทางการเมืองของผู้ชุมนุม
วันนี้ก็หลายพื้นที่นะครับก็ดูในส่วนของนี่ก่อนเครือข่ายไล่ประยุทธ์

เมื่อวานลงแยกอโศกวันนี้ก็ยังนัดหมายที่เดิม

รัดกลุ่มไม่สุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่สูญเสียเนี่ยนะคะ

เป็นการนัดหมายของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็คือนัดหมาย สิบหกนาฬิกาที่สี่แยกราชประสงค์

แล้วก็บอกว่าขอให้อย่าลืมเอาอุปกรณ์อะไรต่าง
อุปกรณ์การนั่งอุปกรณ์รองพื้นกันฝนกันแก๊สมาด้วย
แต่ที่สำคัญที่มีการโพสต์อีกบอกว่า
ตอนนี้นะฮะผู้จัดการชุมนุมมีการตั้งกองหน้าของทีมเจรจา
ก็คือรุ้งปนัสยารับหน้าที่กองหน้า
ในการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อป้องกันการถูกสลายการชุมนุม
ดังนั้นฝากถึงตำรวจว่าการชุมนุมเป็นสิทธิพื้นฐาน
เรามีทีมเจรจาแล้วโปรดเดินมาพูดคุยกันอย่างอรยชนนะครับ
อกจากนี้ในส่วนของกลุ่มเยาวชนปลดแอบรีเด็ม

ที่หน้าสารทูตสวิสเตอร์แลนด์ถนนวิทยุ
แล้วก็เคลื่อนพลไปที่ลานพระรูปรหกสวนลุมพินี
กลุ่มไทยไม่ทนก็จัดกลุ่มทะลุแก๊ส

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเย็นนี้จะเดินทางเส้นไหน

แล้วก็ติดตามข่าวสารได้กับทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดี